ช่วงนี้ภาคเหนือค่ะสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
วันที่ผ่านมาฝนปนหนาวและปนลูกเห็บด้วย

เขาบอกลูกเห็บตกขาวโพลนไปหมดเลย
คนในพื้นที่ถ่ายคลิปไว้บอกว่า

นี้บริเวณบ้านหนองลาวนะครับผม ลูกเห็บตกเยอะเลย โอ้โห หลังคา

นี่ อายเว้ย อ๋อ เพิ่งมด ปากกาไม่กล้า เดี๋ยวจะ

โอ้โหเหมือนต่างประเทศเลยนะคุณนะขณะคนถ่ายคลิปบอกเอ๊ะนี่ประเทศไหนเนี่ย
สวยเหมือนกันนะ นี่ยืนยันนะคะว่าอยู่ที่ภาคเหนือของไทยค่ะ
แล้วมันมีความเป็นหมอกขึ้นมาด้วย เออใช่ฮะ ความขาวที่เกิดขึ้น
เกิดจากลูกเห็บตกค่ะและใช้คำว่าถล่มลงมาเลยนะคะ
มาพร้อมกับฝนห่าใหญ่เลยคนที่ถ่ายเขาบอกว่านี่เราอยู่ในประเทศไหนเนี่ย
และนอกจากนี้ความสวยงามที่มันเกิดขึ้นก็คือจะมีหมอกเนี่ยค่ะ
วิ่งอยู่ตามข้างถนนแต่ในความสวยงามที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้
แฝงความน่ากลัวเอาไว้เพราะจุดนี้มีเสาไฟฟ้าล้มต้นไม้หักโค้น
ถนนลื่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแบบนี้
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเอามือถือถ่ายคลิปนี้เอาไว้
โพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าไอดินค่ะ
ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
มกราคม เขตบ้านหนองลาวบ้านห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาค่ะ
ลูกเห็บตกลงมาแบบนี้ส่งผลให้เกิดหมอกปกคลุมลักษณะเหมือนหิมะเลย
แต่อย่างที่ที่ฉันบอกไปความน่ากลัวมันแฝงอยู่ในนั้น
เพราะเสาไฟฟ้าริมถนนสายพยาวป่าแดดช่วงบ้านหนองลาวช่วงตรงนี้แหละ
บ้านหนองลาวถึงบ้านห้วยแก้ว หักไปสามสิบต้นค่ะโค่นไปสามสิบต้น
กระแสไฟฟ้าดับทั่วบริเวณเลยทั้งอำเภอเลยนะคะ
และยังทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องจอดรถเนื่องจากถนนลื่น
บางส่วนลงมาเลยค่ะจอดรถแบบนี้แล้วก็ลงมาดูกันเห็นชัดเลย
เห็บมันเป็นแบบไหนทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้
และนอกจากนี้ขับไปต่อไม่ได้ค่ะมันอันตรายนะคะ
ลูกเห็บตกในพื้นที่จังหวัดพยาวภาพที่คุณผู้ชมเห็น
นี่คือเมื่อวานนี่เมื่อวานเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ความเสียหายนอกจากจะเกิดขึ้นกับเสาไฟฟ้ากับต้นไม้แล้ว
เกษตรกรชาวสวนค่ะที่ปลูกพืชไร่ไว้เป็นจำนวนมาก
ได้รับความเสียหายฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น
และอบตห้วยแก้วกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้ลงพื้นที่แล้วค่ะไปสำรวจความเสียหาย
และจะเยียวยาต่อไปค่ะ ใช่ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะในบ้านเรา
เหนืออีสานระวังนะฮะมีฝนฟ้าขนองและอาจจะมีลมแรงไง
ทำให้ต้นไม้หักโค้นเสาไฟฟ้าหักโค้นแล้วก็ลูกเห็บตกแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่าหลายพื้นที่เช้านี้มีฝนตกด้วย
บางที่บอกว่าโคราชทั้งหนาวทั้งฝนปล่อยเลยคนโสดนี่เหงาจัง